ใครที่เจอปัญหานี้
ต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่า
จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ของเก่าเรื่องเดิมเนี่ยพวกเราที่ใช้ไฟใช้น้ำเนี่ย

ถ้าเราไม่จ่ายค่าไฟ
ค้างค่าไฟโดยเหตุผลใดก็ตาม

วิธีการตัดไฟก็คือถอดมิเตอร์

การไฟฟ้าจะทำโดยไม่บอกกล่าว
ไม่ให้เราลื้อเนื้อรู้ตัว
กลับจากทำงานไปบ้านถึงรู้ว่าบ้านถูกตัดไฟ

พอจ่ายแล้วเจ้าหน้าที่เขาเอามิเตอร์ไปติดตั้งให้ใหม่

ก็ลองนึกดูสิครับว่าบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยจะเดือดร้อนวุ่นวายขนาดไหนยังไง
แล้วที่บ้านที่เจอมาตรการแบบนี้
ไม่ใช่บ้านที่ใช้ไฟน้อยอย่างเดียวนะครับ
บ้านที่ใช้ไฟเดือนละเป็นหมื่นหมื่น

เพราะว่าผู้ใช้ไฟหลายคนเนี่ย

ค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่านั่นค่านี่
ไปตัดออกจากบัญชีธนาคาร
บางคนก็ไป ใช้บัญชีธนาคาร
เฉพาะ เอาไว้ตัดค่าน้ำค่าไฟอย่างเดียว

มันเกิดโอนเงินเข้าไม่ทัน
หรือเงินเข้าไม่ทันทำให้บัญชี
ที่ไปหักค่าไฟค่าน้ำเนี่ย

สมมุติว่าค่าไฟ๑๕๐๐
พอตัดบัญชีปรากฏว่าขาดเงินไปยี่สิบสามสิบบาท

เพราะระบบเทคโนโลยีไม่ใช่คน

กลับไปบ้านถึงรู้ว่าเฮ้ยทำไมถูกตัดไฟ
เอ้า ถามไปเขาก็บอกว่า

ถามว่าเงินขาดเท่าไหร่ขาดไปยี่สิบหกบาทครับ
ค่าไฟหมื่นห้าเนี่ยขาดไปยี่สิบหกบาท

เขานัดหมายกันมีปาร์ตี้ที่บ้าน
เลี้ยงกันที่บ้านเชิญเพื่อนมาบ้าน
แล้วมาเจอแบบนี้จะทำยังไง

มันเป็นปัญหาในเชิงหลักคิด
มันเป็นปัญหาว่า

บริหารโดย รัฐวิสาหกิจ

ขายไฟการไฟฟ้านครหลวง
เอามาขายต่อให้ประชาชนในเขต
นครหลวงกอทมสมุทรปราการปริมณฑ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็การไฟฟ้าภูมิภาค
วิธีการเนี่ย ถ้าไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ
ถ้ากิจการไฟฟ้ากิจการสาธารณโภคเหมือนในบางประเทศ
ที่บริหารจัดการโดยเอกชน
เขาก็จะต้องเอาใจลูกค้า
เขาก็จะไม่ทำให้ลูกค้าเจ็บใจแบบนี้หรอกครับ
เพราะเขาเป็นเอกชนเขาต้องแข่งขันกัน แล้วก็ถือว่าลูกค้าเป็นผู้ถูกเสมอ
ของเรานี่ไม่มีหรอกครับ เพราะแนวคิดทางรัฐวิสาหกิจก็คือว่า
คิดว่า ประชาชนไม่มีทางเลือก คิดในเชิงว่า เป็นเป็นนายประชาชนซะด้วยซ้ำไป
มันก็เกิดปัญหาแบบนี้ อันที่จริงเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างว่า
บ้านที่เขาจ่ายค่าไฟเป็นหมื่นสี่หมื่นห้า ตัดบัญชีแล้วขาดไปยี่สิบกว่าบาทเนี่ย
ถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ย เขาก็ยกหูถามผู้ใช้ไฟ
บอกว่าคุณครับ ตัวเลขในบัญชีมีปัญหาครับ
ขาดไปยี่สิบกว่าบาท จ่ายค่าไฟไม่พอ
ก็จะมีการพูดคุยกันบอกเดี๋ยวผมรีบเอาเงินเข้าให้
หรือไม่ก็อย่าเพิ่งตัดนะครับพรุ่งนี้เอาเงินเข้าให้
มันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ ก็ใช้ดุลยพินิษฐ์ได้
ว่าอ้อได้ดูแลลูกค้า ได้ดูแลผู้ใช้ไฟ
แต่นี่พอเป็นระบบอัตโนมัติ จะขาดกี่บาทขาดกี่สลึง
มันตัดเลยครับ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้
ควรจะมีการสังขยนาเสียที
เพราะเอิญว่ามันเป็นข่าวขึ้นมา
ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะว่าเป็นข่าวขึ้นมาเมื่อวาน
ว่าคุณอนุทินได้สั่งการไปที่การไฟฟ้า ว่ากรณีที่ใช้ไฟไม่เกินเดือนละสามร้อย
ค้างค่าไฟเพียงเดือนเดียวนั้นอย่าเพิ่งไปตัดไฟเขา
อย่าเพิ่งไปยกมิเตอร์กลับ ให้โอกาสเขาสักสามเดือน
กระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งไปพูดเรื่องนี้ตอนไปเยี่ยมการไฟฟ้าภูมิภาค
การไฟฟ้าภูมิภาคก็ขานรับทันทีเลยครับ รองผู้ว่าชื่อชาติชายภูมิรินทร์
บอกว่าการไฟฟ้าภูมิภาคได้รับทราบนโยบายดังกล่าวแล้ว และได้เร่งดำเนินการทันที
โดยในวันที่สามพฤศจิกาจะประชุมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อเดินหน้าเป็นรูปธรรม
คาดว่าทำได้ในเดือนธันวานี้เลย ให้เป็นไปตามแนวคิดของรัฐมนตรีมหาดไทย
เรื่องการช่วยเหลือประชาชน ยิ่งทำเร็วยิ่งเป็นผลดี
เบื้องต้นที่กำหนด ก็คือต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยบาทต่อเดือน
ค้างค่าไฟได้สามเดือน นี่ แต่ว่าที่ติดใจก็คือว่า
การไฟฟ้านครหลวง ก็น่าจะรับลูกเรื่องนี้ด้วย จะได้มีมาตรการเดียวกัน
อันที่สองที่ติดใจก็คือว่าแหมการผ่อนปลนให้ผู้ใช้ไฟเนี่ย
น้อยไปหน่อย ให้ผู้ใช้ไฟที่ใช้ไฟเกินเดือนละไม่ถึง
ไม่เกินสามร้อยบาท มันน่าจะขยับตัวเลขได้ไหมล่ะ
ว่าคนที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยบาท ก็จะได้อานิสงส์จากคำสั่งนี้
คือเขาพอที่จะผ่อนปลนยืดหยุ่นที่จะไม่ให้ตัดไฟ
การตัดไฟเนี่ยมันควรจะเป็นมาตรการสุดท้ายแล้ว ให้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน
เขาดื้อแพ่งจริงๆเตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่ยอมไปจ่ายเอออย่างนั้นค่อยว่าไปอย่างหนึ่ง
แต่ไอ้ที่ตัดโดยเขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย ทำไมไม่มีการประสานงานพูดคุย
จริงอยู่สมัยก่อนเนี่ย โทรศัพท์มือถือไม่มี
ไอ้ที่จะพูดคุยกับผู้ใช้ไฟเจ้าของบ้านเนี่ย มันไม่รู้ใครเป็นใคร
เดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือกันหมด ผู้ใช้ไฟเนี่ย
เขาก็มีโทรศัพท์มือถือติดตัวหมด ถ้าส่งสัญญาณให้เขารู้
ก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องตัดไฟตัดไฟจะเป็นมาตรการสุดท้าย
ผู้บริหารการไฟฟ้าอยู่เนี่ย ใช้ไฟก็ราคาพิเศษมากกว่าเขา
ลองถูกตัดไฟสักคืนเอาไหมครับ ลองถูกตัดไฟสักวันได้ไหมครับ
แล้วระเบียบนี่ก็แปลกๆ เช่น เวลาเขาจะตัดน้ำ
เขาก็มายกมิเตอร์กลับ เวลาเราไปจ่ายแล้ว
เขาก็เอามิเตอร์มาต่อใหม่ เสียเวล่ำเสียเวลา
หรือบางบ้าน มิเตอร์ที่อยู่หน้าบ้านหาย
ก็เดือดร้อนถึงเจ้าของบ้าน ทั้งทั้งที่ มิเตอร์เนี่ย
ค่ารักษามิเตอร์เนี่ย การประปา เป็นคน คิดกับประชาชนเจ้าของบ้าน

เราจ่ายค่ารักษามิเตอร์แต่พอมิเตอร์หายเอาเราต้องจ่ายค่ามิเตอร์อีก
เฮ้ย มันกติกาอะไรกันครับเนี่ย
ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ ได้เวลาแล้วที่

ในประเทศที่เขาให้เอกชนเข้ามาบริหาร
เอกชนเขาไม่มีทาง ทำร้ายจิตใจผู้ใช้ไฟใช้น้ำแบบนี้หรอกครับ
ของเราเนี่ยดีแล้วที่คุณอนุทินจับตามองเรื่องนี้
จะได้มีการปฏิรูปจะได้คำนึงถึงประชาชนมากขึ้น
ค่าไฟก็ขึ้นราคาแพงก็แพงอยู่แล้ว

ฉะนั้นก็เอามาขีดเส้นใต้ เตือนไปถึงการไฟฟ้านครหลวง
การไฟฟ้าภูมิภาคและก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ
ที่พยายามจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ